สวัสดีครับสวัสดีครับ

พิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
วันนี้ขอลุกขึ้นอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ
เพื่อสักถามและเสนอแนะต่อรัฐบาล
ตามรัฐธรรมนูลมาตรา
หลังจากที่ พวกเรา ได้ฟังการชี้แจงของท่านนายกรัฐมนตรี
ตลอดสองวันที่ผ่านมาก็เชื่อว่าเพื่อนสมาชิกจะเห็นตรงกันครับ
ว่าถึงเวลาแล้วที่สภาแห่งนี้
จะพูดกันอย่างจริงจังถึงเรื่อง
ภาวะผู้นำของไทยในศตวรรษที่
และในขณะเดียวกันครับเวลาของผมที่มีอยู่
ไม่มากเพียงพอที่จะอภิปรายเรื่องนี้อย่างเต็มที่
จึงจะมีข้อเสนอสามข้อและมีข้อซักถามสามข้อ
ตามเจตนารมณ์ของยติรวมถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ
จากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงมาครับ
ผมคิดว่ามีหนึ่งเรื่องที่ผมเห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรี
ก็คือปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเจออยู่ตอนนี้
วิกฤตที่เรากำลังเจออยู่นี้เป็นโลกใบใหม่
สถานการณ์บ้านเมืองเรากำลังอยู่ในโลกใบใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตโรคระบาดหยุดโลก ระลอกแล้วระลอกเล่า
ที่ทำให้ผู้คนติดไป สี่ร้อยยี่สิบ ล้านคนทั่วโลก
ที่ผมต้องเอาตัวเลขของคนที่ ติดเชื้อกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านคนมาพูดในที่นี้
ก็เพราะว่ามันส่งผลไปถึงเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
มันทำให้ประเทศต้องเปิดต้องปิดทำให้เกิดรอยต่อทางเศรษฐกิจ
ทำให้ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า เศรษฐกิจฟุบเฟ้อ
ฟุ๊บเพราะว่าล้วงไปในกระเป๋าไม่เจอตังค์
สัญญาณว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นก็หาไม่เจอ
เฟ้อเพราะว่าช่วงที่เป็นรอยต่อเศรษฐกิจปิดปิดเปิดเปิดแบบนั้น
ทำให้เกิดการกักตุลสินค้าราคาขึ้นสูง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกักตุลในประเทศกักตุลกันระหว่างประเทศ
รวมถึงการที่แต่ละประเทศอัดฉีดเงินเข้าไปสู่ในระบบ
ทำให้สินค้าสูงขึ้นในในช่วงที่เศรษฐกิจฟุบ
นี่ยังไม่นับ ความวัวยังไม่ทันหาย

ชนวนความขัดแย้งที่อาจจะปะทุเป็นสงครามได้ทุกเมื่อ
ระหว่าง รัสเซีย ยูเครน แล้วก็กลุ่มประเทศนาโต้
ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับปัญหาที่น้อยที่สุด
แน่นอนว่าจะกระทบกับราคาของพลังงาน
เพราะว่ารัสเซียเป็นประเทศที่ส่งออกแก๊สธรรมชาติ

หนึ่งในสามของแก๊สที่ส่งออกจาก ในในทวีปยุโรป

ไม่รวมเรื่องกับสินค้าการเกษตรเช่นข้าวสาลีเช่นกากถั่วเหลือง
ที่จะกระทบกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ที่จะกระทบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ทุกวันนี้
ยังไม่นับว่าเศรษฐกิจที่มีสถานการณ์เงินเฟ้อทั่วโลก
ไม่ว่าจะที่อเมริกา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยุโรปอีก หกเปอร์เซ็นต์ ที่ตุรกี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ธนาคารกลางหรือว่าเฟดจะต้องคิดว่าจะต้องทำยังไงให้เงินเฟ้อทุเลาลงนั่นก็คือการขึ้นดอกเบี้ยครับท่านประธาน
เมื่อเฟสต้องขึ้นดอกเบี้ยนั่นหมายความว่าภาระ ต้นทุน
หนี้กู้หนี้ยืมสินทั่วประเทศทั่วโลกจะต้องสูงขึ้น
และนั่นก็คือปัญหาหนี้สินของประเทศไทยที่จะต้องขึ้น
ยังไม่รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ ค่าเงินบาท
ที่ตอนนี้อาจจะแข็งโป๊กอยู่แต่ก็อาจจะออกลงมาอ่อนลงได้
เมื่ออ่อนลงปุ๊บหมายความว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาสู่ประเทศ
ซึ่งก็คือน้ำมันอีกก็จะสูงขึ้นไปอีก

ยังไม่นับปัญหาเกี่ยวกับสังคมสูงวัย
ยังไม่นับปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ยังไม่นับเกี่ยวกับปัญหาภัยพิบัติไฟป่า

ประเทศไทยเต็มไปด้วยข้อจำกัด

ทุกลายเซ็นจากรัฐต้องมีค่าใช้จ่าย
ความโปร่งใสลดลง

อย่างพวกเราจะต้องตั้งคำถาม

ผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด

ผู้นำที่เชี่ยวชาญเรื่องโรคระบาด
ผู้นำที่เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจ

ที่เห็นอกเห็นใจประชาชน

ภาวะใจสลายของพี่น้องประชาชน
และมีหัวใจที่เป็นประชาธิปไตย
ผมไม่คิดว่าพลเอกประยุทธ์

มีคุณลักษณะแบบนั้นครับ

ว่าท่านมีภาวะผู้นำที่จะนำพาประเทศไทย
ไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้

พลเอกประยุทธ์ ปัญหาของภาวะผู้นำ

มองอะไรมองมุมเดียวครับ ท่านมองแบบไม่มีบริบท
ท่านเป็นคนที่พูดอะไรพูดคนเดียวครับ พูดแบบไม่ต้องการที่จะฟังให้คนอื่นตอบโต้
จากการชี้แจงของท่านสองวันที่ผ่านมาผมนั่งฟังอยู่ด้วยความอดทน
ต้องขอท้วงติงท่านต้องขอแฟคเช็คท่านอย่างตรงไปตรงมา
กลางสภาแบบนี้ ท่านชี้แจงครับบอกว่า
ประเทศไทยฟื้นตัวจากโควิดอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชีย
กราฟฝั่งซ้ายมือครับท่านประธาน ท่านเอาข้อมูลเมื่อวันที่สิบสาม
มิถุนายนสองห้าหกสามเวฟแรก มาสื่อสารกับพี่น้องประชาชน
ท่านไม่พูดแล้วครับว่าหนึ่งปีถัดไปตอนที่มีเวฟเดลต้าขึ้นมา
ประเทศเราเป็นที่หนึ่งเหมือนกันครับแต่เป็นที่หนึ่งจากบ๊วยครับ
อันดับที่หนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้เป็นประเด็นอีกว่า
อันดับอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าต้องเอาอย่างตรงไปตรงมา
ว่าตอนนี้อันดับของประเทศไทยอยู่ตรงกลางๆแต่ประเด็นก็คือว่า
ด้วยความที่ท่านคิดแบบนี้พูดแบบนี้สื่อสารกับประชาชนแบบนี้

ท่านบอกอีกครับว่าเรื่องการลงทุน ประเทศของเรา
เรื่องการส่งออกทั้งท่านนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีบอกว่า
ส่งออกดีมากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลค่ารวม แปดจุดห้า ล้านบาท
ก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าท่านไปเอาปีที่ฐานต่ำมาไงครับ
ทางขวามือครับท่านประธานคือตัวเลขการส่งออกของประเทศไทย
เทียบกับทุกประเทศในอาเซียนเราช้าที่สุดในอาเซียนด้วยกัน
ทุกปีผ่านมาเพราะท่านเอาปีหกสามไปเป็นตัวตั้ง
และท่านพูดถึงปีหกสี่มันก็เลยดูว่าดีขึ้นมากไงครับ
แต่เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับปีอื่นแล้วไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น
เป็นประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเราบ๊วยครับ
พอพูดแบบไม่มีบริบทปุ๊บทุกอย่างดูดีทันที
ทำให้ในหัวท่านอาจจะคิดจริงๆก็ได้ว่าประเทศไทยไม่มีปัญหาอะไร
แก้ปัญหาอย่างนี้มันก็เกาไม่ถูกที่คัน
ท่านพูดอีกครับ กลางสภาเมื่อวาน ว่า
อุตสาหกรรมแห่งอนาคต ของประเทศไทย
สูงขึ้นกว่าหกแสนล้านบาทดีกว่าก่อนโควิดด้วยซ้ำ
ก็เหมือนกันนะครับผมเอาตัวเลขตั้งแต่ปี สองพัน
จนถึงปี สองพันสิบ สีน้ำเงินคือประเทศไทยครับท่านประธานตรงกลาง
ก็เห็นอยู่ว่าสัดส่วนเงินลงทุนเข้าไทยน้อยลงเรื่อย
เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเขาไปประเทศเวียดนามไปประเทศอินโดนีเซีย
ไปประเทศมาเลเซียหมดแล้วท่านไปเอาอธิษฐานต่ำแล้วท่านมาเทียบ
ท่านก็เลยบอกว่ามันดีกว่าตอนโควิด
และประเด็นก็คือว่าเมื่อเราพูดกันเรื่องวิสัยทัศน์เราพูดเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอนาคตของประเทศ
การที่มีคนมาลงทุนในประเทศไทยไม่เท่ากับการมีนวัตกรรมในประเทศนะครับ
มันเหมือนกับว่ามีคนลงมาไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาเทคโนโลยีมา
ส่งต่อให้กับอุตสาหกรรมไทยให้กับเขาโครงเศรษฐกิจใหม่ของไทยแต่อย่างไร
ตัวเลขสำคัญคือว่าเราลงทุนกับอนาคตมากแค่ไหน
เราลงทุนกับนวัตกรรมมากแค่ไหน
ท่านก็ทำเหมือนเดิมเหมือนสมัยเรานี้ยังเป็นแอนาล็อกสี่สิบปีที่แล้ว
แล้วให้แรงงานไทย ให้เขาจ่ายค่าเหงื่อให้แรงงานไทยอะพูดง่ายๆ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีอุตสาหกรรมอนาคตและเป้าหมายและบริการที่ของประเทศไทยที่จะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่แค่ว่าเขามาลงทุนในประเทศไทย และประเทศไทยจะมีนวัตกรรม มันอยู่ที่ว่ารัฐบาลลงทุนแค่ไหนเอกชนลงทุนแค่ไหน และตัวเลขมันก็ฟ้องอย่างที่เห็นอยู่
เนี่ยครับนี่คือปัญหาของนายกนายกรัฐมนตรีของเราที่มองปัญหามุมเดียวมองโดยไม่มีบริบท
เวลาพูดพูดคนเดียวมันทำให้ท่านหลงทางแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเอาประเทศไทยไปสู่อนาคตได้
ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่เห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชน เหมาะที่จะเป็นผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศใจจริงๆ
ท่านจะทำตามที่ท่านหาเสียงมาครับ ไม่ต้องทำตามที่ผมแนะนำก็ได้ทำตามที่ท่านหาเสียงเมื่อปีหกสอง
ทำตามสัญญา เมื่อปี หกสอง ท่านสัญญาว่าค่าแรงขั้นต่ำของพี่น้องแรงงาน สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
ปีผ่านไป ค่าแรงอยู่อย่างดีที่สุด สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ
ท่านบอกจะเอาเงินมาจากไหน ท่านบอกว่าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านถือว่าได้สูงแล้ว
ปีหกสองท่านสัญญาไว้ครับว่าจะให้เบี้ยคนชรา หนึ่งพัน บาท ทั่วหน้า
พอถึงเวลาผมไปค้นมติคอลโมสิบสี่ธันวาคมเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ยังบอกว่าท่านมีปรารบ ว่าให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ
ไปหาทางออกดูซิว่าจะหาเงินเพิ่มให้กับผู้สูงอายุในประเทศไทยได้ยังไง
บาทต่อเดือนครับหารด้วยสามสิบคือยี่สิบบาทต่อวัน
ในช่วงภาวะวิกฤตโควิดในช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเศรษฐกิจฟุบเฟ้ออย่างนี้
ผู้สูงอายุของเราอยู่ด้วยเจ็ดบาทต่อมื้อ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด
ถ้าท่านเห็นอกเห็นใจประชาชนจริงท่านจะตามตามนโยบายที่ท่านเคยหาเสียงไว้
ว่าจะสนับสนุนเงินเด็กเล็กอายุศูนย์ถึงหกขวบ สองพัน บาทต่อเดือน
พอดีเลยครับตอนนี้ สองพัน บาทต่อเดือนสามารถให้ผู้ปกครองไปเติมเน็ต
เพื่อที่จะให้ลูกหลานเรียนออนไลน์ได้ ให้ผู้ปกครองไปซื้อแอนติเจนที่จะต้องตรวจทุกเดือน
เพื่อที่จะให้ลูกหลานกลับไปเรียนหนังสือได้ พอดีเลย หาเสียงไว้อย่างนั้น
ตอนประชุมคอรมอบอกให้แค่หกร้อย แย่ไปกว่านั้น
ตอนตั้งงบประมาณบอกขอไป สามหมื่น ล้านจะได้ หกร้อย ถ้วนหน้า

ปีหกสองท่านหาเสียงสัญญาไว้เงินเดือนขั้นต่ำ

งานที่จะหาให้เขาห้าแสนกว่างานก็ยังไม่มี
ต้องถามไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลดีกว่า
ถามไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลว่าเด็กที่จบใหม่ตอนนี้
ถ้าเป็นคนงานแบบเหมารายเดือน
ได้ยินมาว่าได้อยู่ประมาณ เก้าพัน บาท
เด็กเยาวชนที่ทำงานอยู่ข้างๆท่านนั่นแหละ

แล้วท่านมาอธิบายมาแบ่งบอกว่าเป็นข้าราชการเท่านี้
เป็นเอกชนเท่านี้ทำธุรกิจเท่านี้
อุตส่าห์แบ่งลงไปแล้วมันไม่ใช่ต้องแบ่งแบบนั้นครับ
ต้องแบ่งว่านอกจากคนที่ว่างงาน
แบ่งลงมาว่าคนที่เป็นเสมือนว่างงาน
แบ่งลงมาว่าคนที่ทำงานในต่ำระดับ
แบ่งลงมาว่าคนที่ทำงานยังไม่ถึงสามสิบห้าชั่วโมงต่อเดือน
นี่ต่างหากถึงจะได้รู้เพราะว่าอะไรครับ
ทำงานแค่หนึ่งชั่วโมงต่ออาทิตย์นะครับท่านประธาน
ชั่วโมง ต่อหนึ่งอาทิตย์ถือว่ามีงานทำ
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ท่านรัฐมนตรีแรงงานวันนั้น
เอามาพูด ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ
ปัญหาก็คือข้อมูลที่รัฐมนตรีไม่ได้เก็บ
นี่ยังไม่รวมคำพูดต่างของนายกรัฐมนตรี
ผู้นำของประเทศที่ผมเรียกว่า
คนพูดไม่จำ คนฟังไม่ลืม
ในขณะที่พี่น้องเกษตรกร ใจสลาย
จากข้าวที่เขาปลูกจากหมูที่เขาเลี้ยง
นายกของเราบอกว่าน้ำท่วมไปเลี้ยงปลา
บอกเขาว่าหมูหายจากระบบก็สร้างหมูใหม่
ตอนนี้ราคาหมูเดือนมีนาเดี๋ยวกลับมาครับ
ท่านบอกว่าราคาลดลงเพราะว่าท่านไปไล่ของในสต็อก
รีบออกมาขายขายทั้งหมดพอของมันหมดสต๊อกแต่หมูที่มันหายไปจากระบบมันก็ไม่กลับมาราคา
มีนาคมนี้ผมคิดว่าจะกลับมาขึ้นอีกรอบ เนี่ยครับสุกเอาเผากินอย่างที่ท่านพูดกับผู้นำฝ่ายค้านเมื่อวาน
ยังไม่รวมเรื่องราคาน้ำมันบอกว่าน้ำมันแพงใครเดือดร้อน
และนี่ก็เลยมาถึงการซักถามตามญัตติ
คำถามชุดแรกของผม ต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ว่าเมื่อไหร่ท่านจะทำตามที่ท่านหาเสียงเมื่อปีหกสองครับ
สิงหาคมครบแปดปีพอดี

แล้วก็ถามว่าชัดเลยครับ
ถ้าสมมุติเหตุการณ์ในรัสเซียยูเครนนาโต้การเมืองโลก

อาจจะวันนี้หรือพรุ่งนี้หรืออาจจะไม่มีก็ได้
แต่ราคาน้ำมันราคาพลังงานราคา กากข้าวโพดราคาข้าวสาลีจะต้องขึ้น
ท่านนายกรัฐมนตรีคิดว่าราคาดีเซลในประเทศไทยจะไปเท่าไหร่
แล้วท่านจะใช้มาตรการไหนในการดูแลราคาพลังงาน

เพราะผมเชื่อว่าคำถามนี้กระทบกับประชาชนทั้งประเทศ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำที่ปรับตัวได้ไว
ทันสมัยทันโลก คิดการไกลมีวิสัยทัศน์
งบประมาณที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาจะไม่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่กลางโรคระบาด

เราต้องสร้างหมอไม่ได้สร้างทหาร

ปีผ่านไปนี่ใช้ภาษีประชาชนไป เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทแล้วนะครับ
โรงพยาบาลในเครือของรัฐบาลกรมการแพทย์
เมื่อครั้งที่ผ่านมายังขอรับบริจาคอยู่เลยครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ภาวะโควิดขนาดนี้
งบประมาณตอนมาขอเพื่อนสมาชิกจำก็ได้ขอเป็นพรก.
ตอนใช้นี่จนถึงบัดนี้ยังเบิกใช้ไม่หมด
เราลองคิดถึงอะไรครับคิดถึงความเหลื่อมล้ำในระบบสาธารณสุขของประเทศไทย
คิดถึงจังหวัดอย่าง บึงกาฬ คิดถึงจังหวัดอย่างหนองบัวลำพู
แพทย์ต่อประชากรครับท่านประธาน หมอที่กรุงเทพหนึ่งคนดูแล ห้าร้อยสี่สิบแปด คนคนไข้
ที่บึงกาฬหมอหนึ่งคนดูแลประชากร หกพันสามร้อยสาม คน ห่างจากกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด เท่า
นี่คือความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุข
เตียงต่อประชากรที่กรุงเทพมหานครหนึ่งเตียงดูแลคนไข้หนึ่งร้อยแปดสิบสามคน
หนองบัวลำพูดูแลคนไข้เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดคนหกเท่า
พอเห็นตัวเลขออกมาอย่างนี้เลยผมนึกถึงเลยครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทั้งโควิดสูงและทรัพยากรแพทย์น้อย
ผมไม่อยากเห็นภาพแบบนี้อีกถ้าเป็นผู้นำที่ทันสมัยถ้าเป็นผู้นำที่คิดการไกล

จะต้องไม่มีโรงพยาบาลที่ไหนที่จะต้องมาขอบริจาคอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
มีอีกหลายโรงพยาบาลนะครับผมไม่ได้เอาออกมาให้ให้ท่านดู
แต่อันนี้ชัดครับโรงพยาบาลราชวิถีอยู่ในเครือของกรมการแพทย์
ขอบริจาครับโควิดเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี่
ถ้าท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์คิดการไกลคิดถึงอนาคต
คิดถึงอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้ว
การลงทุนในประเทศ ที่ออกมาเรื่องของอุตสาหกรรม

ท่านจะต้องหาวิธีที่จะต้องสร้างอุตสาหกรรมใหม่

ดูงบประมาณแล้วมันไม่สอดคล้อง
มันเหมือนละเลงขนมเบื้องด้วยปากอะ ทราบครับ
ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกสุพัฒน์พงศ์ก็คงออกมาอธิบายว่า
คำถามก็คือปตท รอดแล้วประเทศรอดด้วยหรือเปล่า
ประชาชนจะรอดไปด้วยกับปตทหรือเปล่า
เพราะเห็นปตทไปลงทุนในอุตสาหกรรมแพทย์
อย่างที่ท่านรองนายกได้แถลงได้อธิบายมาแล้วถูกต้อง
ในการที่จะนำให้อุตสาหกรรมแห่งอนาคตมาสู่ประเทศไทย
คำถามก็คือประชาชนจะได้อะไรจากแบบนั้น
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่สองของผมครับ
หนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมาย
เมื่อสักหนึ่งสองชั่วโมงที่แล้วคืออุตสาหกรรมดิจิทัล
ผมอยากจะถามซักถามท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านมีความคิดเห็นยังไงกับบล็อกเชนครับ
สำหรับผมบล็อกเชนนี่ใช้แก้ปัญหาเรื่องที่ดินได้เลยนะครับ
เอาโฉนดทั้งหมดขึ้นบล็อกเชนทีเดียวเห็นเลย
ใครแก้นสสามเป็นเป็นโฉนดนี่ระบบมันบอกขึ้นมาเลยนะครับ

บล็อกเชนนี้ใช้กับกัญชากัญชงได้เลยนะครับ
บล็อกเชนนี่ใช่กับการ ทำผักออร์แกนิก
แบบที่ไม่ต้องมีใครไปตรวจสอบได้เลยอันนี้ชัดเจน

ถ้าท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และคิดไปถึงอนาคต

อยากจะฟังวิสัยทัศน์ของท่าน
ว่า บล็อกเชนกับการบริหารบ้านเมืองมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร

นี่คือการซักถามครั้งที่สองของผมครับ
ถ้าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำที่กล้าหาญ
ท่านต้องกล้าชนกับอำนาจมืด
ท่านต้องกล้าชนกับปัญหายาเสพติดที่มีอยู่ในประเทศนี้

เสียอย่างเดียวท่านพูดเกือบหมดแต่ท่านพูดไม่หมด
อย่างเดียวว่าเจ็ดปีที่ผ่านมา
ยาเสพติดในประเทศไทยโตขึ้นเจ็ดเท่า
ราคายาเสพติดลดลงครึ่งหนึ่ง
มีสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีอยู่ในนี้เรียบร้อย

ถ้าท่านกล้าหารท่านต้องสู้กับ ธาตุยุคสมัยใหม่
อย่างที่สสรังสิมันโรมได้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ผมมีโอกาสลงไปหาเสียงที่สงขลา ผ่านเขาแก้ว

ได้ฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ถึงความโหดร้ายทารุณของการค้ามนุษย์ที่ประดังเบซา
ตอนที่ฟังเนี่ยผมยังไม่เชื่อเลยว่ามันรุนแรงร้ายแรงขนาดนั้น
จนกระทั่งผมได้อ่านสิ่งที่สสรังสิมันต์โรมนำมาสู่สภา
ก็คือสิ่งที่คุณปวีณได้ให้คำให้การกับ รัฐบาลออสเตรเลีย
ซึ่งนำไปสู่คำถามที่สามของผมครับ

ใน เอกสารที่คุณปวีณให้การกับ รัฐบาลออสเตรเลีย
บอกว่าการค้ามนุษย์หรือธาตุสมัยใหม่เนี่ย
เริ่มต้นตอนที่ท่านทำ

ประมาณ สามพัน คนต่อปี

กลายเป็น แปดหมื่น คน

และ เฟื่องฟูมากที่สุด
ในยุคของพลเอกประวิตร

อันนี้เขียนอยู่ในคำให้การ
ผมอยากจะฟังท่านนายกออกมาตอบ

ว่าท่านคิดเห็นยังไงกับการที่เรายังมี
การค้ามนุษย์อยู่ในประเทศไทย
และท่านมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ตามคำให้การของคุณปวีน
เพราะว่าถ้าเกิดเราประเทศไทย

ยังยอมให้มีการค้ามนุษย์อย่างนี้ในประเทศไทย
นั่นคือผู้นำในศตวรรษที่สิบเจ็ดครับ
ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่การค้าทาส รุ่งเรือง
อย่างที่เห็นอยู่ที่ฟื้นฟูอย่างที่พูดมา

เราต้องกล้าหารที่จะทำให้การค้ามนุษย์หมดไปจากประเทศไทย
ต้องการฟังคำชี้แจงจากท่านนายกรัฐมนตรี
และนี่ก็คือสามคำถามที่ผมคิดว่าน่าจะตรงใจ
กับคนทุกกลุ่ม ทุกวัยทุกเพศของพี่น้องประชาชน
ตั้งแต่เรื่องข้าวยากหมากแพงหมูเห็ดเป็ดไก่ราคาน้ำมัน
จนไปถึงเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอนาคต
สำหรับผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
รวมถึงปัญหาความกล้าหาญในการต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ในใต้พรมของประเทศไทย
เพื่อที่จะทำให้สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเบ่งบานเสียทีนึง
อยากจะฟังคำชี้แจงจากผู้นำของเรา
จะครบแปดปีวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้หรือไม่
กับเวลาน้อยนิดที่เหลือของผมเพียงหกนาที
อยากจะขอใช้เวลาเพื่อที่จะเสนอแนะไปยังรัฐบาล
ผมคิดมาเป็นวาระร้อยวันต่อไปของรัฐบาลเลยครับ
คิดทั้งในแง่ของข้อจำกัดของงบประมาณ
คิดในแง่ข้อจำกัดของกฎหมาย

และสามารถทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนทิศทาง
และทำให้ประชาชนมี ความ สุข
ให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมได้อย่างแน่นอน
เรื่องแรกครับเราต้องเอาประเทศไทยกลับมาสู่สถานการณ์ปัจจุบันให้ได้
เราต้องลดค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชน
และนั่นก็คือการปิดเกมโควิดให้ได้
เราต้องยกระดับในการสู้กับโควิด
เปลี่ยนจากเชิงรับให้เป็นเชิงรุก

ครับทราบดีครับเข้าเป่าตังค์ครับท่านรัฐมนตรีคลัง
เข้าเป๋าตังค์เสร็จแล้วก็ไปหา
ผมไปนั่งลองทำดู ยี่สิบห้า ล้านยังหาไม่ได้เลย

ก็ยังยากอยู่ดี ต้องแจกไปที่โรงเรียนเลยครับ
ท่านเก็บข้อมูลคลัสเตอร์ว่า
แหล่งระบาดของโควิดอยู่ที่ไหนบ้าง
แจกแอนติเจนไปที่นั่นครับ
ลดค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชน

ถ้าทำให้เป็นถามรัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับสมัยก่อน

เพื่อที่จะเปลี่ยนจากเชิงรับเป็นเชิงลุกให้ได้
รับเป็นลุคที่สองก็คือการฉีดวัคซีน
ถึงเวลาที่จะต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียง
คนพิการ ผู้สูงอายุฉีดถึงที่บ้านครับ
แล้วก็ทราบดีครับว่ามีบางจังหวัดทำ
กรุงเทพมหานครทำนนทบุรีทำขอนแก่นทำ
แต่ประเด็นก็คือว่ายังมีผู้สูงอายุอีกกว่าสองล้านคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
เพราะว่าเดินทางยากลำบากอย่าอย่า
อย่าใช้คำว่า รัฐบาล รอประชาชนอยู่
รัฐบาลพุ่งตรงไปหาประชาชนฉีดให้พี่น้องประชาชน
สามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสและทำให้โควิดหายไปในประเทศไทยได้

ครั้งแรกที่เราคุยกันเรื่องโควิด
เราต้องแยงจมูกเข้าไปถึงลึกขนาดนี้ใช่ไหมครับท่านประธาน
พอเวฟที่สองมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแค่ข้างหน้าของจมูกก็ได้
ครั้งที่สามมาเป็นเรื่องของการใช้น้ำลาย
ตอนนี้เราต้องนำหน้าโควิดเราต้องสู้แล้วก็นำแบบโควิด

ใช้เทคโนโลยีลมหายใจในการตรวจโควิดความแม่นยำกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ
รัฐบาลสิงคโปร์ทำแล้วรัฐบาลเนเทอร์แลนด์ทำแล้ว
ถ้าท่านทำล่วงหน้าผิดถูกแม่นยำไม่ว่ากัน
สามารถที่จะใช้สถิติในการคำนวณเห็น
ถ้าท่านทำสามอย่างนี้จะสามารถพลิกปัญหา โควิดให้ทุเลาลง
และสามารถที่จะเปลี่ยนจากเชิงรับไปเป็นเชิงรุกได้
เรื่องที่สองที่อาจจะแนะนำรัฐบาลก็คือเรื่องเกี่ยวกับ รายจ่ายของประชาชนแล้วก็เรื่องหนี้สิน
อันดับแรกเลย ท่านต้องเปลี่ยนตัวชี้วัด ในการบริหารเศรษฐกิจได้แล้ว
เงินเฟ้อนี่เขาคิดกันมาเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วครับ

เรื่อง อัตราว่างงานนี่คิดมาร้อยกว่าปีแล้วครับ
มันไม่ตอบโจทย์มันไม่สามารถที่จะบอกว่า ให้ตัวชี้วัดในการบริหารประเทศ
มันตรงในห้องแอร์ ที่กระทรวงตรงกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนบนท้องถนนได้
อัตราเงินเฟ้อผมจำได้เลยเข้าทำงานที่กระทรวงพาณิชย์วันแรก
ต้องขออภัยที่เอ่ยนะท่านไม่เสียหายท่านธนงพิทยะ
รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นให้ผมเป็นคนที่ ดูตะกร้าเงินเฟ้อซิว่าทำไมมันไม่ตอบโจทย์
ประเทศอื่นเขาขึ้นกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยขึ้น สามเปอร์เซ็นต์
อันนี้นี่มันเหมือนกับเวลาเราขับรถอยู่แล้วเครื่องมันร้อนแล้วไอ้ตัววัดในรถยนต์มันไม่ขึ้นนะครับ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรท่านต้องมีตะกร้าคนจนเมือง
ท่านต้องมีตะก้าคนจนในต่างจังหวัดเพื่อที่จะให้เห็นว่าแต่ละอันเนี่ยมัน มีปัญหาอยู่ตรงไหน

เรื่องของอัตราว่างงานอย่างที่บอกมีอัตราว่างงานเสมือนว่างงาน
ว่างงานในระดับต่ำทำงานยังไม่ถึงสามสิบห้าชั่วโมงดูที่หลุมรายได้
และจะได้สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้
รัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์อย่างสิงคโปร์อย่างนิวซีแลนด์แคนาดาออสเตรเลีย
คือให้มีสินค้าคงคลังร่วมกัน เมื่อประเทศฉันหมด ฉันสามารถที่จะนำเข้าจากประเทศเธอได้
ฉันตรวจสอบความปลอดภัยแล้วเธอใช้สารเร่งเนื้อแดงหรือเปล่า
เรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยเรื่องเกี่ยวกับอัตรา tariff ที่นำเข้าไม่ได้เราศึกษาไว้ก่อนแล้ว
เขาเซ็นกันตั้งแต่มีนาปีหกสาม ทำให้เขาสามารถที่จะตรึงราคาสินค้าของเขาได้
อันนี้นี่ไม่ได้คิดเกินนอกกรอบไปเลยนะครับจริงๆปัญหานอกกรอบมันก็ต้องคิดนอกกรอบแล้วครับท่านประธาน
แต่ว่าประเทศไทยก็เริ่มเซ็นแล้วเมื่อธันวาคมที่ผ่านมากับประเทศสหรัฐอเมริกา
ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีต่างประเทศคงจะช่วยชี้แจงได้ซึ่งก็เริ่มทำแล้ว
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยทำให้สต๊อกในมือเรามันขยายใหญ่ขึ้น
คราวนี้เมื่อของอันอย่างหนึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์พูดเลย
ตอนนี้กุ้งที่อังกฤษแพงกุ้งที่ไทยถูกท่านพูดเอง
ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เกิด joint stock ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
มีธนาคารอาหารอาเซียน ท่านก็จะสามารถบริหารเวลาสินค้าแพงสินค้าถูกได้
แล้วก็สามารถที่จะพาพี่น้องประชาชนผ่านตรงนี้ไปได้
หนี้ครับท่านประธาน เป็นปีแห่งหนี้
แต่ไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบหนี้ของในประเทศไทย
ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลครับ
ไม่ได้มีงบประมาณไม่ได้มีความสามารถในการบริหารจัดการหนี้
ยังมีหนี้กยศหนี้ทกศ.
ยังมีหนี้บัตรเครดิตนะครับยังมีหนี้ของลิสซิ่ง
ต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ
อยู่ที่ กระทรวงพาณิชย์งบประมาณ หกพัน ล้านบาทต่อปี
ต้องอย่างนี้ครับท่านถึงจะแก้ปัญหานี้อย่างที่ท่านเสนอได้

สุดท้ายครับในเรื่องเกี่ยวกับรายได้
คำสั้นๆสุราก้าวหน้าครับ
รัฐบาลเอาของเราไปศึกษาเรียบร้อยแล้ว

รัฐมนตรีรัฐมนตรีพาณิชย์ช่วยส่งเสริมรัฐมนตรีอุตสาหกรรมช่วยทำให้การพัฒนาดีขึ้น
รัฐมนตรีวัฒนธรรมหาเรื่องราวในการเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ลืมได้ของเรา
รัฐมนตรีท่องเที่ยวหาช่วยให้เรื่องเกี่ยวกับกินดื่มวัฒนธรรมของไทยเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
แก้บรรทักเดียวลุกทั้งแผ่นดินครับรายได้ประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ